ซึ่งก็เป็นปืนที่คนร้ายใช้ในเหตุกราดยิงในสหรัฐหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมา
คำถามที่ตามมาก็ไม่ต่างจากครั้งก่อนนะครับ
คือคนร้ายมีอาวุธแบบนี้ได้อย่างไรจัดหามาจากที่ไหน
และทุกครั้งที่เกิดเหตุกราดยิงขึ้น ก็จะมีการถกเถียงในสังคมอเมริกัน
ถึงความจำเป็นในการออกกฎหมายควบคุมการถือครองอาวุธปืนอย่างเข้มงวด
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังดูเหมือนว่าไม่มีอะไรคืบหน้า
และกฎหมายปืนก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญของคนไม่น้อยที่จะใช้ตัดสินว่า
จะเลือกใครในการเลือกตั้งทั้งประธานาธิบดีและสมาชิกสภาที่จะมีขึ้นในปลายปีนี้ครับ
นี่คือวินาทีแห่งความสับสนอลละหมานด้านนอก
ซึ่งถือเป็นเหตุสังหารหมู่ครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ
และได้ก่อให้เกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับกฎหมายควบคุมอาวุธปืนที่เข้มงวดขึ้นอีกครั้ง
เนื่องจากอเมริกาเป็นประเทศที่พลเรือนสามารถซื้อขายและครอบครองอาวุธสงครามได้อย่างค่อนข้างเสรี
ได้ซื้อปืนอย่างน้อยสองกระบอกมาอย่างถูกต้อง

ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในปีถัดมา
หรือแม้แต่ผู้ก่อเหตุรายอื่นในอดีตอีกจำนวนมาก
ที่พบว่าสามารถซื้อขายครอบครองอาวุธสงครามได้โดยง่ายและถูกต้องเช่นกัน
สะท้อนให้เห็นถึงช่องโหวของระบบตรวจสอบประวัติผู้ซื้อ
ตามนโยบายของนายบารักษ์โอบามาผู้นำสหรัฐ
หนึ่งในอาวุธที่มือปืนรายนี้ใช้ในการก่อเหตุก็คือ
ที่ใช้ในกองทัพสหรัฐเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติน้ำหนักเบา
ผู้ใช้งานต้องเหนียวไกลในการยิงแต่ละครั้งเอง
และจะเห็นได้ว่าอาวุธสงครามลักษณะนี้
ถูกนำไปใช้ในการก่อเหตุกราดยิงอยู่บ่อยครั้ง
รวมถึงในเหตุกราดยิงที่ซานเบอร์นาดิโนเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
จนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ คน
และเหตุสะเทือนขวัญที่โรงเรียนประถมแซนดี้ฮุก
ซึ่งฆ่าชีวิตผู้เคาะร้าย ยี่สิบแปด คนเมื่อ สี่ ปีก่อนด้วย
ปัจจุบันในสหรัฐมีปืนอยู่ประมาณ สามร้อย ล้านกระบอก
หรือคิดเป็นเกือบหนึ่งกระบอกต่อหัว
และจากผลการศึกษาของสหประชาชาติก็พบว่า
เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงจากอาวุธปืนในสหรัฐ
ถึงร้อยละยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน
เฉลี่ยมากกว่าประเทศแคนาดาถึง หก เท่า
และมากกว่าประเทศเยอรมนีถึงเกือบ สิบหก เท่า
ขณะที่ในแถลงการของผู้นำสหรัฐ

ก็ได้ออกมาย้ำถึงความจำเป็นของการเข้มงวด

การไม่ทำอะไรเลยกับกฎหมายนี้
ก็เท่ากับเป็นการตัดสินใจและยอมรับเช่นกัน

เกี่ยวกับมาตรการใหม่แต่อย่างใด
อย่างไรก็ตามความพยายามในการผลักดันกฎหมาย

เผชิญกับความล่าช้ามาอย่างยาวนาน
เนื่องจากไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร

ซึ่งพักรีพับลิกันครองเสียงข้างมาก
ประกอบกับแรงต่อต้านจากสมาคมไรเฟิลแห่งชาติ
และชาวอเมริกันส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นด้วย
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน